แต่จะขอเกริ่นถึงประเด็นสำคัญของเรื่องนี้นิดนึง
คือผู้เสียชีวิตเป็นคุณยายวัย๘๓
ติดโควิดสิบเก้าคือคนในครอบครัวติดโควิดกันหลายคน
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามได้สิบวัน
ทางโรงพยาบาลบอกว่าตรวจแล้วเชื้อไม่ลงปอด
ให้กลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้าน
พอกลับไปบ้านได้สามวันคุณยายเสียชีวิตเลยค่ะ
ก็เลยเกิดประเด็นว่ายังรักษาแบบไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อาการดีขึ้นแล้วให้กลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้าน
แต่อยู่บ้านได้แค่สามวันแล้วเสียชีวิตเลย
แต่ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้อาจจะด้วยอายุเยอะด้วยครับ
ถึงแม้ว่ารักษาอาการไปได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแต่อาจจะยังไม่ได้ดีขึ้น
เมื่อคืนนี้พระครูสังครักษ์วิชัย
เลขาเจ้าอาวาสวัดบางระโหงที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
ได้รับการประสานจากญาติของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ขอความอนุเคราะห์นำศพไปชาปนกิจที่วัด
ก็มีการประสานลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิป่อเต็กตึง
ไปรับศพจากเคหานนทบุรีอำเภอปากเกร็ด
ผู้เสียชีวิตคือนางแดงวัยแปดสิบสามนะคะ

เคลื่อนย้ายมาใส่โลงที่เตรียมเอาไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ
แล้วก็นำไปชาปนกิจที่วัดบางระโหง
คือภายในห้องห้องนี้นะคะ
ก็มีนางทัศนีอายุสี่สิบเก้าปี
ก็คือลูกสาวของผู้เสียชีวิต

ซึ่งก็เป็นลูกสาวของนางทัศนีอีกที
มีเด็กหญิงวัยเจ็ดเดือนก็เป็นลูกของนางสาวเอ
คนนี้ติดโควิดสิบเก้าแล้วมาพักฟื้นอยู่ที่ห้อง
คือก่อนหน้านี้ไปรักษาแล้วเหมือนกันแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองที่บ้านต่อ
ลูกเขยของผู้เสียชีวิตค่ะนายฉัดชัยอายุห้าสิบ
เป็นคนเดียวที่สามารถไปจัดงานศพได้
เป็นคนเดียวที่สามารถไปร่วมงานศพได้

ไม่ติดอยู่คนเดียวค่ะคือลูกเขยบอกแบบนี้นะคะ
ที่ห้องนี้อยู่กันห้าคนครับ
สิงหาคมที่ผ่านมาคนในบ้านเริ่มมีอาการ

ก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าปรากฏว่าติดกันหมดเลย
เว้นนายฉัดชัยเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่รับทุกคนไปรักษานะคะ
ที่โรงพยาบาลสนามนนทบุรีวิทยาลัยรักษาได้ประมาณสิบวัน
คุณหมอตรวจแล้วบอกว่าตัวนางทัศนีภรรยาเนี่ยเชื้อไม่ลงปอด
กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านแล้วก็ให้นำหลานกลับไปดูแลที่ห้อง
ส่วนนางแดงกับนางเสาเอรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
กันยายนคุณหมอตรวจอีกรอบหนึ่ง
ตรวจปอดให้นางแดงกับนางสาวเอ

ก็เลยให้อีกสองคนที่เหลืออยู่กลับไปรักษาตัวที่ห้องเหมือนกัน
หมายความว่าทั้งห้าคนที่ติดโควิดสิบเก้าไปโรงพยาบาลสนาม
ตรวจแล้วเชื้อไม่ลงปอดกลับไปรักษาตัวต่อที่ห้องทั้งห้าคนเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าช่วงเย็นเมื่อวาน
ภรรยาโทรไปบอกนายชัดชัยเนี่ยบอกว่า
ยายแดงเสียชีวิตแล้วนะนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในห้องเลยค่ะ
ก็แจ้งตำรวจสภ.ปากเกร็ดแล้วก็มีการดำเนินการเรื่องของศพค่ะ น่าจะออกมาได้ประมาณสามวัน ออกจากโรงพยาบาลสนามมาได้สามวัน
อาการทรุดเลย แต่ก่อนออกนี่เธอทาง ทรุดเลย ไม่ที่ที่สงวนสนามก็ทรุดอยู่แล้ว คือขยับไม่ได้อยู่แล้ว ครับ อ่าอ่าครับ อ๋อขยับไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีคนดูแล ไม่มีคน
เขาก็เลยส่งกลับมาที่บ้าน
เพื่อจะให้คนที่บ้านดูแลใช่ไหมแล้ว

ส่วนภรรยาพี่ไม่ได้ติดใช่ไหม ติด
อ๋อภรรยาพี่ก็ติดก็ติดแต่ตอนนี้อยู่ตอนนี้
คืออยู่ตอนนี้อยู่บ้านอยู่สามคนใช่ไหม ครับ
คือแฟนผมคนหนึ่งแล้วก็คือลูกผมคนหนึ่งแล้วก็หลานคนหนึ่ง

ฉัดชัยก็เลยบอกว่าก็ตัวผู้เสียชีวิตอายุเยอะแล้วนะคะ
ยายแดงเนี่ยอายุแปดสิบสามก็น่าจะเป็นผลมาจากการติดโควิดสิบเก้านี่แหละ
ถึงแม้ว่ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามไปแล้ว
ตรวจแล้วเชื้อไม่ลงปอดและให้กลับมาดูแลตัวเองที่บ้าน
แต่ด้วยความที่อายุเยอะอาจจะกลับมาซุดที่บ้านพอดี

แต่มันก็เป็นประเด็นในการตั้งข้อสังเกตว่า

แต่อาจจะด้วยผู้เสียชีวิตท่านนี้อายุเยอะแล้วด้วย
ส่วนตัวเลขวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม รายนะครับ รักษาหายแล้ว
หรือว่าอาการดีขึ้นให้กลับไปรักษาต่อที่บ้าน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ ราย
เสียชีวิตหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าศพนะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อโควิด
รักษาตัวในระบบโรงพยาบาลของไทยในขณะนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ราย
อาการหนัก สี่พันสามร้อย ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอีก
ส่วนวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้ไทยเราฉีดสะสมไปได้แล้ว สามสิบแปดล้านแปดแสนโดสนะครับ
ถ้าเฉพาะของเมื่อวานนี้เก้ากันยายน
เราฉีดเข็มที่หนึ่งไป สามแสนสาม เข็มที่สอง สามแสนห้า และเข็มที่สามอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย
นี่ฮะสถานการณ์ณขณะนี้นะครับ ค่ะ